ว่าสาธารณูปโภคเป็นเครื่องอยู่อาศัย เอาไม้ไปวาง เบสเบสพี่จะฝากไม้วาง
อันนี้ไม่ทราบนะคะแต่ทราบว่า เมื่อเป็น ที่ดิน เมื่อเป็นหมู่บ้านเขามีสาธารณประโยชน์ อุปโภคบริโภคระบบน้ำ ระบบไฟ ถนนเขาเทเป็นคอนกรีตแต่หน่วยงาน ฝาก ขอไม้วาง ที่โต๊ะหน่อย ที่มาใส่มาดิ อะไร ไปฝั่งโน้นเนี่ย
โอเค นู่นนู่นนู่น ได้มีบอกไว้ ไว้แล้วว่า สาธารณูปโภคนี้เพื่ออยู่อาศัยนะคะไม่ได้มีบอกว่าของใคร นะคะถนนทุกอย่างนี้เพื่ออยู่
แล้วเมื่อมาทำตลาดปรากฏว่าไปทำลายระบบสาธารณู

กลายเป็นอย่างนี้เกิดขึ้น นี่ด้านหลังบ้านนะคะ เป็นที่จอดรถเต็มไปหมด
ที่ดินอันข้างหลังนี้เป็นที่ดินจัดสรรเพื่ออยู่อาศัยนะคะ
ถนนบนฟุตบาท ทางเท้าถูก มาจัด ตลาดทั้งหมดเรา ซื้อไปแล้ว
นี่ระบบสาธารณูปโภคของหมู่บ้านกลายเป็นที่ทำตลาดทำลายระบบสาธารณูปโภคของหมู่บ้านหมด นะคะ นี่
อันนี้ที่เดือดร้อนนะคะฝนตกน้ำท่วมคราวที่แล้วท่วม ปกติไม่เคยท่วมต้องท่วมออกจากบ้านไม่ได้ นะฮะ ขออนุญาตนะคะก่อนหน้านี้เขาบอกว่าบางส่วนที่หลังจากที่มีสวนสาธารณะเกิดขึ้นถนนแถวนี้จะเป็นที่ดินลูกรัง
ก่อนหน้านั้นมีตลาดมาขายอยู่แล้ว ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่

ที่ดินถนนพวกนี้เป็นถนน
คอนกรีตก่อนที่เขาจะขายให้ประชาชนนี้ต้องเป็นคอนกรีตก่อนนะคะ
แล้วก็จัดสรรที่ดินเป็นล็อกๆบ้านเลขที่ สามสิบเจ็ดทับสองศูนย์แปด
คือบ้านเลขที่สามสิบเจ็ดที่ปรากฏอยู่ในการขอ จัดสรรนั่นคือ
สามสิบเจ็ดทับสอง สองศูนย์แปดคือแปลงที่สองร้อยแปด
ในจำนวน สองร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งเขาจัดเป็นที่อยู่อาศัย นะฮะ
จัดสรรที่ดินแล้วเราไปซื้อที่ดินมาปลูกบ้าน นะฮะแล้วก็
เมื่อวานทางผู้กำกับเอาหมายเรียกมาติดตอนนี้
จะทราบว่าจะไปรายงานตัวตอนไหนครับ ถ้าเดี๋ยวสะดวกวันไหนก็จะไป
สิ่งที่เกิดขึ้นต้องไปเรียกเก็บกับผู้ว่ากทม.
ผู้อำนวยการเขตประเวศสำนักงานเขตประเวศ

เดือดร้อนเราต้องช่วยเหลือตัวเอง
เมื่อโทรไปที่ตำรวจแล้วก็ไม่มาหนึ่ง
ก็ไม่มาหนึ่งห้าห้าก็ไม่มา
แล้วจะให้ประชาชนทำอย่างไรจะออกไปจากบ้านไม่ได้อะ

ก็เขาออกมาแล้วเขา บอกว่าเขายังซื้อเขาได้ยินเสียงแตรแล้ว
เขายังซื้อของไม่เสร็จ เมื่อออกมาแล้วเอาของใส่รถแล้ว
ก็ยังเดินไปมาดิฉันกดแตร กดแตรตลอดยังออกจากบ้านไม่ได้เลย
เป็นชั่วโมงค่ะไม่ใช่ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น
มีการกดแตรบอกก่อน สาธารณชนได้เห็นเลยว่าเขาออกจากบ้านไม่ได้
เขาถึงต้องทำในสิ่งเหล่านี้ ไม่ แสดงว่า เราจะไม่ ไม่ชดใช้ใช่ไหม เจอกันที่ที่บริเวณหน้าบ้านแต่ไม่ได้ไปเจอที่โรงพักแล้วใช่ไหมคะ ไม่ได้เจอค่ะ เพราะว่าเดือดร้อน
ก็คือก็ผิดทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายที่ทุบรถแล้วก็เขาที่จอดขวาง ก็ต้องขอชี้แจงอย่างนี้ว่า
ถามว่าผิดไหมเราอยู่ในพื้นที่จัดสรรเพื่ออยู่อาศัย
ผู้ที่เข้ามากีดขวางทางเข้าออกเราคือผู้บุกรุกนะคะ แล้วก็มามาทำการปิดกั้นไม่ให้เราออก
ถามว่าเราจะต้องทำอย่างไรในเมื่อเราโทรไปที่ตำรวจแล้ว
โทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งแล้ว โทรไปหนึ่งห้าห้าแล้ว
เพื่อนบ้านดูเต็มเลยคนทำตลาดเต็มเลยไม่ได้ช่วย
ไม่ได้เหมือนภาพที่มาช่วยวันนี้วันวันที่มาอย่างนี้
ไม่ช่วยแต่ทุกคนยืนดูอยู่เรากดแต่เป็นชั่วโมงอะ
ถามว่าเราจะต้องทำอย่างไรแล้วเราผิดไหม
ในพื้นที่เพื่ออยู่อาศัยนี่ผิดไหม
คุณป้ายืนยันไหมคะว่าตนเองไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุ ไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุ
แต่เป็นเป็นการกระทำที่ชอบด้วยเอ่อเป็นความเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อ
เป็นเอ่อ เป็นความชอบธรรมที่จะต้องทำอย่างนั้น เพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง มัน
เพราะอยู่ดีๆเรามาถูกปิดกั้นไม่ให้ออกจากบ้านได้อย่างไร
คุณรู้แล้ว คนที่มาซื้อของในตลาดก็รู้แล้ว
ถ้าเป็นบ้านคุณคุณจะทำอย่างนี้เหรอ ถามว่าประธานโทษนะครับกระแสสังคมอาจจะมองว่า
มันมีวิธีอื่นที่จะอาจจะให้ไม่กระทบขนาดนี้ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย
ต้องขอเรียนให้ ให้ทุกคนได้ทราบว่าเราแก้ไขด้วยตัวเองตลอดมา
นะคะกดแตรก่อน ไปเปิดประตูก่อน มีคนมาช่วยดันรถแล้ว
รถล็อกเราจะไปธุระเรายังไปไม่ได้กดแตรเป็นเกือบครึ่งชั่วโมง
ถามว่าเราจะจะต้องใช้วิธีไหน เรียกรถมาก็ไม่มา เรียกตำรวจมาก็ไม่มา
เขาก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะป้องกันสิทธิ์ของเขา
นะคะไม่ใช่ว่าเขาจะทำเกินกว่าเหตุ

คนที่จอดรถน่ะต้องมีจิตสำนึกนะคะจิตสำ

จอดรถกีดขวางแล้วก็ยังมีเขียนด้วยว่าผู้ใดเนี่ย

สาปแช่งให้มีอันเป็นไปครอบครัววิบัติชิบหาย
ไม่เจริญทุกภพทุกชาตินี่คือเขียนแล้ว
ถึงแม้ว่าไม่ติดป้ายเหล่านี้ แต่ถามว่าจิตใต้สำนึกคุณไปขวางหน้าบ้านเขาได้ยังไง
คุณไปกล่าวหาว่าเขาเป็นบ้านร้างได้ยังไง คุณไปบอกว่าเขาบ้านเขาถูกบังคับคดีได้ยังไง
เดี๋ยวต้องฟ้องหมิ่นประมาทนะ
ชดใช้ค่าเสียหายไหม ที่เราจะไปหยิบของมาทุบรถเขาอะค่ะ เรามีการพยายามอยู่นานประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมง คุณป้าถ่ายรูปแล้ว บอกแล้วว่า รถของใครอ่าเขย่ารถ
มีภาพถ่ายมีทุกอย่างให้ดูก่อนที่จะทำเนี่ยมันสุดวิสัยนะคะ
แล้วศาลก็บอกแล้วว่าอย่าให้ใครมาทำความเดือดร้อน
แล้วมันก็เดือดร้อนจริงๆทุกวัน
เราแจ้งศาลตลอดเดือดร้อนทุกวัน
เจ้าหน้าที่เขต ผู้อำนวยการเขตประเวศ
ละเลยในการปฏิบัติหน้าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ผู้สร้างปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่เพื่ออยู่อาศัย
ค่ะล่าสุดตอนนี้มีประชาชนร้องเรียนมานะคะว่า
บริเวณบ้านของคุณป้าค่ะ มีกระถางต้นไม้อยู่บริเวณฟุตบาท
ซึ่งกีดขวางเหมือนกันหรือเปล่าเพราะตรงนี้เป็นสาธารณะ
เดี๋ยว ต้อง ขอเรียนชี้แจงนิดนึงว่าในกรณีนี้นี่คือหมู่บ้านนะ ชี้แจงอย่างไร คะ
เราสามารถทำเอาต้นไม้ประดับประดานะคะ แล้วคุณน้องๆสามารถเห็นได้ว่า
เราปลูกต้นไม้นะเป็นแนวให้สวยงามกับการป่าหน้าบ้านของเรานะคะ
ปรากฏว่า ต้นไม้ตายเรียบในเวลาเดียวกัน ไม่ใช่ครั้งเดียวนะ หลายหลายครั้ง
กระถางต้นไม้ที่วางหน้าบ้าน จอดรถชนบ้างทำอะไรบ้างแตก
ต้องแจ้งศาลตลอดที่แจ้งศาลตลอดต้นไม้ตายทุกเที่ยว
ต้องแจ้งศาลเราต้องเรียกคนมาปลูกใหม่ทุกครั้งแล้วพื้นที่นี้
จะไปบอกว่าสาธารณะมันไม่ได้ เพราะมันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่
ว่าพื้นที่เนี้ยเขาขอจัดสรรนะเป็นที่อยู่อาศัย
เป็นที่ดินเพื่ออยู่อาศัยสาธารณูปโภคเนี่ย
ให้กับผู้ใช้ผู้ถนนผู้อยู่บ้าน นะคะไม่ใช่ที่ทำตลาด
ไม่ใช่ที่ทำหาบเล่แผงลอย คุณไปดูได้เลย ถนน นี่หมู่บ้านหัวมุม
นี่คือการจอดรถกีดขวางทางจราจรนะคะแล้วก็อ่า
ให้รถคันใหญ่เข้ามาในหมู่บ้านได้อย่างไร นะคะ แล้วก็นี่คือ
การปิดกั้นหน้าบ้านในวันอื่นๆนะคะ แล้วเอา ฟุตบาททางเท้าของหมู่บ้าน
มาทำตลาดหาบเร่แผงลอย
ในขณะที่จุดอื่นของกรุงเทพมหานครเนี่ย ถูกเก็บเรียบ หมู่บ้านเนี่ย
แล้วพวกผู้ว่าผู้อำนวยการเขตประเวศในสมัยนางอัชราวันเนี่ย
ชนะ ผอเขตประเวศอะ อัชรา เอ่อ
ก็ไปให้ปากคำที่รัฐสภา บอกว่าที่นี่ไม่ใช่จุดผ่อนผัน
แล้วคุณละเลยได้ยังไงละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่ได้ยังไง
แล้วก่อนหน้านี้ที่มีรถมาจอดขวางหน้าบ้านป้าใช้วิธีการยังไงคะ คือ
คือกดแตรก่อนเลยกดแตรบอกก่อนเมื่อกดนานแล้วก็ยังไม่ออกมาจะต้องทำอย่างไร
คุณคุณรู้แล้วใช่ไหมว่าหน้าบ้านเขาเป็นทางเข้าออก
คุณรู้แล้วใช่ไหมว่านี่คือหมู่บ้านจัดสรรเสรีวิลล่า ไม่ใช่ที่ทำตลาด
คนที่คนที่มาจอดรถปิดมาก็คือคนที่มาเกี่ยวกับเรื่องตลาดทั้งสิ้น
เคยทุบแบบนี้เกิดขึ้นแล้วหรือยังคะ ไม่เคยค่ะ ไม่เคยทุบที่เป็นลักษณะอย่างนี้มา
นี่เป็นครั้งแรกเพราะมันเป็นการจอดหน้าบ้านติดต่อกัน
แล้วก็เป็นการจอดรถล็อกรถบล็อกรถเราด้วย อันนี้
ใจใช้วิธีนี้อะค่ะ เพราะว่าคือทุกครั้ง เราเจอเหตุการณ์นี้มาเป็นเวลาถึงเกือบสิบปี
เกือบสิบปี แล้วก็เหตุการณ์เหล่านี้คือเราต้องรอจนเขาซื้อของเสร็จ
ใช่ เราต้องรอ รอแล้วไม่มีใครมาช่วยนะคะเราต้องช่วยตัวเอง
ในครั้งนี้นี่มันเกิดขึ้นรุนแรงก็สาเหตุเพราะว่ามันสุดวิสัยจริงๆเพราะเรามันสุดวิสัย
กดแตรตั้งสามสิบกว่านาที ตามไลน์ที่เขาลงกันนะฮะ ใช่
เขาบอกกดแต่นานมาก แต่ยังไม่มา แล้วผู้ที่มาถึงเนี่ยเขาบอกว่า
เขาได้ยินเสียงแตร นานแล้ว เขาได้ยินเสียงแตรเนี่ยนานแล้ว
แต่ ว่ายังซื้อของไม่ เสร็จ เป็นคำพูดเดียวๆกันเลย แต่เขา ซื้อของไม่ เสร็จ
แล้วคุณจะไม่โกรธเหรอฮะ แล้วเขายังไม่ขยับรถอีกนะคะ
มาถึงไม่ขยับรถนะเป็นอีกครึ่งชั่วโมง แล้วยังยืนอยู่เนี่ย
ดิฉันก็กดแตรอีกเพื่อจะออกไป ค่ะอันนี้คือเหตุการณ์
ทีนี้เมื่อเราได้รับการคุ้มครองจากศาลปกครองถึงสองครั้ง
แล้วจากการที่ผู้ว่ากทมสำนักงานเขตประเวศ
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่
ปล่อยให้เราได้รับความทุกข์ทรมานเป็นเวลาถึงเกือบสิบปีอย่างนี้เนี่ย
เขาสมควรไหมที่จะต้องเข้ามาดูแลเรื่องนี้
แล้วก็เป็นผู้ที่จะต้องเป็นผู้ชดใช้ค่าเสียหายอันนี้
ให้กับผู้ที่เขามาสร้างความเดือดร้อนเรา
ใช่ไหมคะอันนี้ทางน้องต้องไปดู
แล้วก็อย่าคิดว่าบ้านเราบ้านเดียวที่ว่าเกิดความเดือดร้อน
ขอให้น้องเขาได้ได้พูดแล้วก็ได้แสดงว่ารถเนี่ย

เขาเอารถเนี่ยจอดขึ้นมาบนนี้เลยฮะชิด

แล้วเขาก็ขนถ่ายสินค้า ลงนะคะ

ส่วนกระถางลูกดอกไอ้ดอกไม้ที่ตั้งอยู่เนี่ย
พวกเขาเนี่ยเอารถขึ้นมาบนฟุตบาทเลย
แล้วก็ขนถ่ายสินค้าไม่ใช่คันเดียวนะฮะ
เป็นสิบสิบคันเลยค่ะขึ้นมานะคะ
แล้วนอกจากที่ขนถ่ายสินค้าเสร็จแล้วเนี่ย
เขาจะเอาสถานที่นี้เนี่ยเป็นที่ขายของเลย
ตั้งเต็นท์ตั้งอะไรหน้าบ้านเลยภาพเราอยู่ที่ศาล

ส่วน ไอแพด ให้น้องเขาเปิดดูว่ารถเนี่ยจอดปิดหน้ารั้ว

แล้วก็ถ่ายน้ำมันถ่ายของ

คุณป้าคะหลังจากหลังจากนี้ค่ะ
ถ้าจะมีรถมาจอดขวางบ้านคุณป้าอีกคุณป้าก็จะ จะต้องให้เชิญ
คือเราจะด้วยลักษณะที่เกิดเหตุในในวันที่ สิบแปด คือวันอาทิตย์
เราได้มีการบอกกล่าวเรียบร้อยแล้วนะคะว่า
รีบเราจะได้ออกไปเรากดแตรนะคะ ไม่ใช่กดแทนหนึ่งนาทีสอง
สองนาทีแล้วไปกระทำการอย่างนั้นมันไม่ใช่กดแตรเป็นเวลาเกือบครึ่งชั่วโมง
แล้วแจ้งแล้วทุกคนเห็นแล้วทุกคนยืนออกเต็มไปหมดทางนี้ทางนู้นทางนี้
แต่ไม่มีใครเข้ามายกรถแล้วเราจะไปธุระเนี่ยเราต้องทำอย่างไร
จะต้องทำไงมันสุดวิสัย และเป็นสิทธิ์ที่เราจะ อันชอบธรรมที่เราจะต้องกระทำการป้องกันสิ่งเหล่านี้ นะคะ
แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในบ้านไม่ใช่อาวุธ นะคะไม่ใช่อาวุธ

เนี่ยไปแก้กฎหมายค่ะเพื่อที่จะเอาอาคารรวม
อาคารสูงเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านทั้งๆที่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่เขาขอจัดสรร
เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยบ้านเดี่ยวนะคะแล้วเขาเนี่ยก็ไปแก้กฎหมายเลย
เพื่อที่จะให้สิ่งที่ผิดกฎหมายเหล่านี้เนี่ย หลุดไปด้วยนะครับ ไม่ถูกนะ
คุณป้าครับเมื่อวานได้คุยกับคนหนึ่งบอกว่าคือเคยเขาเคยโดนเอ่อทุบถีบจนรถบุบอะครับ
เพราะว่าจอดล้ำมาแค่นิดคืบเดียวอะไร ไม่ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นการกล่าวหานะคะ
คนที่ให้ คนที่ให้ข้อมูลเหล่านี้เป็นคนทำตลาด
คนที่ถ่ายคลิปก็จะเห็นได้ว่าว่าเป็นคนทำตลาดเพราะถ่ายคลิปในมุมเดียว
ไม่ได้ถ่ายคลิปรอบด้านว่ามันเกิดมีการทำตลาดเกิดขึ้น
มีความขัดแย้งกับทางตลาดบ่อยไหม
เราไม่ได้มีความขัดแย้งกับตลาดเราไม่ได้ฟ้องตลาดนะคะ
เราฟ้องผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เราฟ้องผู้อำนวยการเขตประเวศ
เราฟ้องสำนักงานเขตประเวศเราฟ้องกรุงเทพมหานคร
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้มีเรื่องขัดแย้งกับตลาด
แต่การกระทำของที่เกิดขึ้นเนี่ย ทุกคนกำลังกล่าวหาว่าเรามีเรื่องของตลาดนะคะ
เราไม่เคยนะคะไม่ได้เคยที่จะไปพูดคุย
เพราะในสิ่งเหล่านี้เนี่ยหมู่บ้านนี้จัดสรรเป็นที่ดินเนี่ย
เพื่ออยู่บ้านเดี่ยว ทุกคนก็จะอยู่ในบ้านของตัวเอง
แต่รอบบ้านถูกทำลายสภาพแวดล้อมเพื่ออยู่อาศัย
มลพิษรอบบ้านเต็มไปหมดนะคะ
อันตรายมากหนูเต็มหมู่บ้าน
เสียงดังกลิ่นอาหารเผาปิ้งย่างเข้าบ้าน

หลังจากนี้เราจะหาทางออกหรือแก้ปัญหายังไงต่อไปคะ คือทาง
ทางออกเนี่ยต้องไปถามกทมแล้วต้องไปถาม สำนักงานเขตประเวศว่า
ต่อไปนี้เนี่ยเขาจะทำให้ความเดือดร้อนเนี่ยหมดสิ้นไปได้อย่างไร
ไม่ใช่ว่ามีข่าววันนี้แล้วก็จะกลับเป็นเหมือนเดิม
สิ่งนี้เขาจะต้องเป็นผู้แก้ไข
แล้วก็ความรับผิดชอบอันนี้เขาจะต้องเป็นผู้แก้ไข
เพราะเขาเป็นฝ่ายละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ
แล้วเขาละเลยมาโดยตลอดเลยนะฮะ
ให้ดูเลยว่าทุกวันมีการทำตลาดที่ผิดกฎหมาย
แม้กระทั่งวันที่เกิดเหตุรถยังจอดผิด
ผิดกฎจราจรไม่มีใครมาช่วยเหลือประชาชนในนี้เลย
แล้วก็ให้ดูว่าหน้าบ้านของน้องเนี่ย
รถเขาจอดไปที่ปิดประตูหน้าบ้านเขาเช่นเดียวกัน
ถ้าหากว่าไม่มีรั้วกั้นเขาก็เสียบเข้าไปเลยหน้าบ้านเขา
ยังไม่พอผัดทอดกระเป๋าไอ้กับผัดทอด คืออย่างนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนอยากให้ทุกคนช่วยออกความเห็นว่าเราควรจะทำยังไง
นะคะ เดี๋ยวจะชี้ปัญหาส่วนตัวให้ดูว่าจะให้เราแก้ไขยังไงจากกรณีคุณป้าหนึ่งคุณป้าสองอย่างนี้สังคมก็ว่าใช่ไหมคะ
อย่างคุณป้าสามอย่างเงี้ยนะคะพี่ๆ
น้องๆนักข่าวจะให้เราทำยังไงกับบ้านของเราอะนะ
อย่างโอเคอะ
ครั้งแรกใน สี่ห้า ปีที่แล้วนะคะ เกิดอุบัติเหตุตกบันได
พอก็นั่งอยู่ในรถจะออกจากบ้านออกไม่ได้เลย
ก็มีรถล็อกอยู่หน้าประตูอย่างนี้ค่ะน้องก็ออกไม่ได้
รอประมาณหนึ่งเกือบสอง
เมื่อวานนั่งคุยกับลูกถามลูกบอกโอ๊ยเกือบสองชั่วโมงนะ
อยู่ในรถถามทำยังไงโทรหนึ่งเก้าหนึ่งโทรจสร้อย
แล้วเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างบ้านกันก็ช่วยกันโทร
ทางจสร้อยก็ตอบมาว่าคือโทรหลายครั้งนะคะ
แต่ว่ามันเข้ามาไม่ได้จริงๆเพราะว่า
มันเอ่อมันบล็อกถูกบล็อกเอาไว้
นอนดูขาบวมขึ้นบวมขึ้น
อันนี้อันนี้
แต่เราก็เป็นมาประจำแล้วทุกวันนี้ค่ะ
ขออนุญาต ว่าท่านที่ เสาร์อาทิตย์ เนี่ยนะคะ เราจะต้องพักผ่อน
ส่งของส่งของเราก็เดินออกมาเช้าเช้าเจ็ดแปดโมง
ชื่อนี้ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี มันทำให้เรามีความรู้สึก
ว่าอุ๊ยเนี่ยมิจฉาชีพนะจ้อง
บ้านเราอยู่ ก็บ้านเลขที่เรา บ้านเลขที่เราแต่ชื่อไม่ใช่ ขอขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ
ท่าทางเขาซื่อๆค่ะยืนเกาหัวแล้วก็โทรกลับไปว่าเนี่ยทำไมบ้านนี้เขาบอกว่าไม่ใช่สรุป
แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้ค่ะคือปก
เราก็ได้เอกสารจากธนาคารนะคะ
เราก็ว่าธนาคารนี้ทำผิดพลาดเรื่อยเลยนะคะ
ที่เราชื่อคนอื่น จนล่าสุด

อะไรไม่แน่ใจค่ะก็โทรไปเอ่อบอกว่าบ้านหลังเนี้ย
เราเราก็ให้เอกสารยืนยันนะคะตัวว่าเราเป็นเจ้าของบ้านนี้อยู่ที่นี่นะคะ
อย่างนั้นมีปัญหาเรื่องเงินทองเราไม่รับผิดชอบ
ทางก็หายไปธนาคารก็มาตรวจสอบให้หายไป
แล้วพออีกเดือนหนึ่งต่อมาก็มีใบเดิมมา
เราก็เลยโทรไปว่าคุณธนาคารคุณร่วมกันช่อโกงเหรอ
แต่ว่ามาเป็นบ้านเลขที่เรา ซึ่งเราไม่รับผิดชอบนะ
มันมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นแต่จะให้เราทำยังไงอะ

เนี่ยอันนี้รั้วบ้านอาจจะไม่เห็นนะคะ
เนี่ยค่ะถัดไปซอยหนึ่ง ถัดไปซอยหนึ่ง

ป้า จะแจ้ง ความกลับคนที่มาจอดหน้ารถ หน้าบ้านไหมครับ จะให้ ดูว่าเขาจอดหน้าบ้าน เพราะเราแจ้งไป
ล้อของคันที่จอดขวางหน้าบ้าน
ประชาชนจะออกได้ไงดิฉันโทรไปให้เขาเอายกรถออกไป
แต่เขาเอาที่ยกไอ้ที่ล็อกล้อไปล็อกรถคันที่ปิดขวางเขา
อันนี้คือจะแจ้งความเรื่องก่อความเดือดร้อนรำคาญกลับกับคนที่จอดคิดว่าทนายของเราก็
แล้วเราเราเราจะต้องทุบรถอีกไหมครับ ถ้าหากว่าเราไปขอความช่วยเหลือแล้ว

แต่ว่าวันอาทิตย์ที่แล้วมันสุดวิสัยจริงๆ

แต่คุณซื้อของไม่เสร็จ เรา

ไม่ล่ะ อ๋อคือ เราไม่รับปากว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ซ้ำอีกใช่ไหม

เราต้องแจ้งที่ไปที่สารปกครองให้จัดการกับบุคคลเหล่านี้เลย

ครับเขาตีประเมินมูลค่ามาแล้วหลายหมื่นบาท

เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ของเราอยู่แล้ว คือเราอยู่ในหมู่บ้าน
คุณเข้ามาบุกรุกพื้นที่เขา คุณเข้ามาละเมิดสิทธิ์เขา
คุณเข้ามาโดยที่คุณไม่คุณไม่ได้มีความจะไม่มีจิตสำนึกเลยว่า
นี่คือหมู่บ้านเขาเขาอยู่อาศัย
นะคะ หมายถึงว่าเราเราจะไม่จ่ายค่าซ่อมให้ใช่ไหมฮะ คุณป้าเนี่ยค่ะมีการ อาชีพผิดกฎหมายหรือว่าเป็นผู้อิทธิพลอันนี้มีการชี้แจงยังไงบ้าง ขอ
อันนี้คุณจะขอเรียนให้ทราบว่านะคะ
มีการทำตลาดเพิ่มอีกสามตลาดรวมเป็นสิบตลาดอยู่ในหมู่

ตลาดติดติดกันนะคะ คือตลาดซ้ายคือตลาดสวนหลวงหนึ่ง
ตลาดขวามือของบ้านคือตลาดเบิ้ลมาร์เก็ต ตลาดถัดไปก็คือตลาดยิ่งนารา
ถัดไปตลาดรุ่งวานิชถัดไปตลาดร่มขาวที่เพิ่งงอกมาใหม่
แล้วก็ตรงข้ามเยื้องๆคือตลาดมะขามร่มรื่น ตลาดร่มเหลืองที่มีมา
พื้นที่เกือบสามสามไร่ แล้วนี่ล่าสุดคือเอาบ้านมาดัดแปลงมาทำเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ค่ะจากในคลิปนะคะ ค่ะจากในคลิปเรา
เห็นว่ามีคุณป้าที่ถือขวานเป็นคุณป้าหรือเปล่าคะใช่ค่ะคือตอนนั้นป้ายืนยันไหม
คะว่ารอนานหลายนาทีแล้ว นานมาก
ขอบคุณทุกๆคนที่มาทำข่าว แล้วก็ขอขอบคุณผ่านทางนี้

ที่บ้านรู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยว เพราะเราสิบกว่าปีที่เราต่อสู้
กับอำนาจมืดอำนาจรัฐและหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง
เราถูกกระทำถึงขนาดนี้ และอันนี้คือการอดทนที่ใช้ธรรมะในการต่อสู้
ไม่ได้ใช้อิทธิพลอย่างอำนาจมืดที่ทำกับพวกเรา รู้ไหม
ค่าไฟของที่บ้านเดือนละเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆเราไม่ได้ใช้แอร์
ไม่ได้ใช้อะไรทั้งนั้นเลยนิดหน่อยแต่ค่าไฟมาจากไหน
จนทุกคนที่มาทำไฟใหม่ตก นี่คืออะไร นี่ไม่ต้องบอกเลย
เป็นหมื่น เป็นหมื่นนะคะ ไม่ได้ใช้อย่างนั้น ไม่ได้ใช้อย่าง ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่หน้าบ้านของป้าทำไมจะต้องเอากระถาง
เพราะมีคุณมีการเอาฟุตบาทตรงนี้ของเขาอะเขาทำเพื่อสวยงาม
ตามที่ทางผู้ว่ากทมบอกว่าจัดหน้าบ้านให้สวยงาม
ดูดีสะอาด วันนี้เราก็ทำอย่างเรียบร้อย ป้าเป็นคนไปซื้อต้นไม้นะคะ
ปลูกทำเป็นไปได้ยังไงต้นไม้เหล่านี้ซึ่งจริงๆแล้วก็คือธรรมชาติเรามาเป็น
คุณฉีดน้ำวันเว้นวันเป็นไปได้ยังไงตาย
ถามคือขวานนี้คือเรามีอยู่ในบ้านอยู่แล้วใช่ไหมครับ ใช่ค่ะอันนี้เราสำหรับ
เราไม่ได้อยู่ดีๆถือออกมาจากเพราะว่าเรา ไม่ได้เจาะจง
เพราะว่าอันนี้มันเหตุสุดวิสัยที่จะต้องช่วยเหลือตัวเองใน
ใช่ค่ะ แล้วเราได้แจ้งหน่วยงานของรัฐแล้ว
แจ้งเจ้าหน้าที่รัฐแล้วแต่ว่าไม่มีใครเข้ามายุ่งเกี่ยว
เลย แล้วเราต้องช่วยเหลือตัวเองนะจนกว่าเราจะได้รับความ การที่จะออกไป
ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวนะป้าจะเรียนให้ทราบวัน
นั้นที่ผู้หญิงคนนี้มาเขายังยิ้มเลย

ก็ยังยืนยิ้มไปยิ้มมาแล้ววิ่งไปตลาดนั่นตลาดนี่ตลาดนี่
ไม่แล้วก็มีการโห่ร้อง
พวกป้าซึ่งเราเดือดร้อนจริงๆ
คนที่มาทำกับพวกเราอย่างนี้คือคือผู้ที่สูญเสียประโยชน์
ร้องเรียนมาตลอดหนูรู้ไหมที่บ้านเป็นไปได้ยังไง
งูวันเว้นวันเรียกเข้ามาคือใครคะ

แล้วทำไมที่บ้านต้องเลี้ยงเลี้ยงหมาถึงขนาดนี้
กลางค่ำกลางคืนหนูต้องมาอยู่เอง
อยู่ดีๆคิดอยากจะปีนขึ้นมาไม่ทราบทำอะไร
ก็ปีนขึ้นมาบนรั้วกำแพงเรามีหลักฐาน
ไม่ใช่เรา เรามาใช้วิธีอันธพาลแต่เราถูกหน่วยงานของรัฐแล้วก็ หน่วยงานของรัฐแล้วก็เกี่ยวกับผู้มี
เฉพาะเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์นะครับวันนั้นคือตอนนั้นเนี่ยทำ

ไม่ไหวละ ไม่มา ต้องทุบรถเลย เดี๋ยวนะคะ หนูดูคลิปทหารที่เขาส่งมาร้ายแรงกว่า อ่าไอ้ไอ้คนเอ่อที่เขาได้รับความเดือดร้อนด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวขอได้จบก่อนแล้วนะครับ เขาเดือดร้อนเหมือนกัน คุณประโยชน์
มันเป็นเวลานานมาแล้วที่พวกเราก็พยายามจะใจ
แล้วก็ขอร้องที่จะจะทำยังไงได้แต่มันก็แก้ไขไม่ได้อะนะ
อย่างในซอยเนี่ยที่อยู่ตรงปัญหาคือซอยตลาดนี่เลยค่ะจุด
ฟุตบาทเนี่ย โดนรถเขาขึ้นไปคล่อมไปทับไปอะไรจนกระทั่งแตก

ป้าจ๋าป้าจ๋า ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
มากหนูเนี่ยเยอะ เหมือนกับพอมันเดือดร้อนกันเยอะๆแล้วตัดสินใจบ้างไหมคะว่าอยากจะขายทิ้งหรือว่ายังไง
ไม่ละค่ะเพราะเราเนี่ยซื้อบ้านซื้อที่ดินอันนี้มาเพื่อที่จะอยู่ในบั้นปลายของชีวิต
ให้ลูกหลานได้อยู่ เพราะว่า เราซื้อที่ตรงนี้เนี่ยเราเราคิดว่าเราเลือกดีแล้ว
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นเพราะติดกับสวนหลวงนะคะแล้วก็ปกติเนี่ยทางเข้าสวนหลวงรเก้าไม่ได้ทางเข้าทางนี้
มันมีทางเฉลิมเฉลิมถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้า
ซึ่งเป็นประตูแรกนะคะประตูนี้เป็นประตูที่ให้อ่า
คนในหมู่บ้านเข้าไปใช้ แต่ว่าทุกคนมาทำตลาดแล้วมาอ้างสิทธิ์อย่างนี้มันไม่ถูกต้อง
มีผู้ชายลุมเข้ามามีผู้หญิงลุมเข้ามา
มาด่าป้าว่าป้าจริงๆไม่ใช่ป้ารักษาสิทธิ
อันชอบทำให้ป้าเดือดร้อนอะเป็นเวลาสิบกว่าปีนะ
วันนี้ที่นักข่าวสื่อสารมวลชนมาป้าดีใจมาก ดีใจมากจริง ๆ เลย
และขอขอบคุณทุกคลิปแล้วก็ไลน์ที่ส่งเข้ามาให้กำลังใจ
บางคนบอกว่าถ้าเป็นผมเหรอไม่เหลือลาดน้ำมันเลย
ป้าใช้ความอดทนใช้ธรรมะจริงๆในการต่อสู้
ตามตัวบทกฎหมายที่ใช้ในการปกครองบ้านเมือง ทุกไปดู
ขอเข้าไปอยู่ในดูในศาลจะตกใจเลยว่าการต่อสู้ของป้า
อดทนถึงขนาดนี้ทุกวันทุกวันทุกคืนแล้วก็คนที่มาใส่ร้ายป้ายสีป้า
ป้าบอกตรงๆเลยนะคือผู้ที่สูญเสียประโยชน์แล้วก็
ระบายสีเก่งมาก ป้าเป็นคนตรงไปตรงมา
ผิดก็ผิดถูกก็ถูกแต่วันนี้เราจะแถลง ให้เขา
อันนี้ อันนี้คือหมาย ถึงว่า คุณป้าคะเรียนถามนิดนึงค่ะว่าตอนนี้คดีที่เราฟ้องร้องอะ
มีทั้งหมดกี่คดีอะไรบ้างคะ หนึ่งหนึ่งกับสอง คือ
ที่ฟ้องร้องจากศาลปกครองนะคะ เป็นคดีดำ หนึ่งหกแปดเจ็ด
ลังจะถึงตอนจบแล้ว สหนึ่งทับ สองห้าห้าหก
แล้วยังมีการฟ้องอีกคดีล่าสุด
เนื่องจากผู้ว่ากทมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไปแก้กฎหมายเพื่อที่จะนำ อาคารพาณิชย์
อาคารสูงเข้ามาในพื้นที่จัดสรรที่ดินเพื่ออยู่อาศัยบ้านเดี่ยว
บริเวณนี้อยู่ในบริเวณที่หนึ่ง เขาเรียกว่าบริเวณอนุรักษ์นะคะ
ซึ่งอยู่ในข้อบัญญัติของกรุงเทพมหานครปีพศสองห้า
แต่ไปแก้กฎหมายเพื่อจะนำสิ่งเหล่านี้เข้ามา
แล้วก็เพื่อที่จะให้สิ่งที่ผิดเนี่ยกลายเป็นถูก
เราจึงฟ้องในคดี คดีดำหนึ่ง
หนึ่งหกเจ็ดแปดครับ ในคดีที่หนึ่งที่สองนี่เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องมลภาวะสิ่งแวด

คดีแรกคดีที่หนึ่งกับคดีที่สองเรื่องเกี่ยวกับตลาด
และก็สิ่งแวดล้อมที่ทำลายสภาพแวดล้อม

แล้วหลังจากนี้เราจะมีการฟ้องร้องกับทางเขตประเวศไหมคะว่า
ละเลยการปฏิบัติหน้าที่ไม่เข้ามาคุ้มครองดูแลตามคำสั่งของศาล ก็แดงแต่
ก็จะต้องแจ้งไปทางศาลให้ทราบว่ามีการละเลยในการปฏิบัติหน้าที่
เป้าเป้าหมายสุดท้ายแล้วของป้าจะสู้ยังไงครับ สู้จนกว่าตลาดจะไม่มีหรือว่ายังไงฮะ
เรียนทางผ่านสื่อไปยังประธาน ประธานคสช.
ช่วยเข้ามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นในหมู่บ้านว่ามันเกิดเป็นดงตลาดได้อย่างไรนะคะ
แล้วก็ขอความกรุณาคืนความสงบสุขคืนพื้นที่จัดสรรที่ดินเพื่ออยู่อาศัยให้กับประชาชนด้วย

ตอนนี้ผังเมืองเดิมยังเป็นผังที่เรามาซื้อบ้านอยู่ไหมครับ หรือว่าเปลี่ยนแปลงไปแล้ว

ที่มากมายทำไมเอาหมู่บ้านเสรีวิลล่า มาทำตลาดล่ะคะ มาทำปู
ยี่ผู้ยำอะไม่นึกถึงประชาชนเลย ทำได้อย่างไร เอาอำนาจอะไรมา
ที่เกิดขึ้นนะคะของการละเลยละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่และเป็น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเราถึงกล้านำป้ายแผ่นป้ายนี้ขึ้นมา
บ้านเลขที่ของเราโดนไปจากตลาด ไปรับคนงานต่างด้าว ไปรับคนงานต่าง
น้องเขาบ้านเขาเป็นที่รับ สินค้าต่างๆของตลาด
เอาบ้านเลขที่เอาบ้านเลขที่เขาไปทำดูสิคะ
คุณป้าคะ ป้า ก็ได้ทำค่ะได้ทำไปแล้ว คือคือเราได้ทำไปแล้วนะ
บอกว่าให้เข้ามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงแต่หมู่บ้านเนี้ยเป็นดงตลาดได้อย่างไร นะคะ
แล้วก็ขอความกรุณาประชาชนด้วย กรุณาอย่ามาสนับสนุนสิ่งเหล่านี้
เลยมันละเมิดประชาชนเขานะคะ

นะคะเดือดร้อนนะคะ ครับป้าครับ จากกรณีที่ชาวบ้านเขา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

การที่เราตั้งโต๊ะแถลงข่าวให้กับนักข่าวนี้
ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้นักข่าวได้ทราบข้อเท็จจริง ซึ่ง
ซึ่งเดิมนี้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นหลายๆครั้ง
ก็ยังไม่มีนักข่าวมาวันนี้มันเกิดว่านักข่าวได้มาสัมภาษณ์
แล้วสิ่งที่เราได้เรียนชี้แจงนั่นคือข้อเท็จจริงนะคะ
ไม่ได้มีการ เติมแต่งมันเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะไม่
พวกป้าเดือดร้อนทั้งหมดนะคะ
ป้าทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้าน ลูกเล็กเด็กแดงผู้สูงอายุเดือดร้อนนะคะ
หมู่บ้านตั้งกี่ปีแล้วครับคุณป้าตั้ง สามสิบกว่าปี สามสิบกว่าปี ปีสองพัน

ห้าสองหก เนี่ยแล้วจัดสรรที่ดินมาตลอดเนี่ย
แล้วก็มีความชัดเจนว่าด้านหน้าของโครงการพาณิชย์
ด้านในเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัย
ไปหมดมันเกิดขึ้นได้อย่างไร
คือเราอยู่ตั้งแต่ปีสองหกเรื่อยมาเลย ไม่ใช่ค่ะเอ่อเพิ่ง

อะไรคะ ป้า เองในคลิป คือป้าถือเสียมใช่ไหมป้าบุญศรีใช่ไหมคะ เจ้า บ้าน ป้าบุญศรีเป็นเจ้าบ้านอยู่ในรถบีบแตร คุณป้าชื่ออะไรคะที่เป็นคนถือเสียมค่ะ ค่ะ ป้า ก็เป็น คน เอ่อคน ขับรถที่อยู่ในรถ ค่ะคนบีบแตรเป็นคนอยู่ใน บีบแตรรัตน ไม่แน่ใจ
คือต้องขอให้ทาง นักข่าวเนี่ย
สื่อไปให้ทางคอสชอีกครั้งหนึ่ง

และให้ทางท่านอนุพงศ์ได้รับทราบเรื่องนี้ด้วย

ว่าเอาหมู่บ้านเข้ามาผู้ยี่ผู้ยำมาทำตลาด
ประชาชนเดือดร้อนฟ้องร้องแล้วก็ยังไม่ฟัง
คืออย่างแรก
เป็นโครงการที่สองอยู่ติดถนนศรีนครินทร์
มีที่จอดรถเต็มไปหมดถูกต้องตามกฎหมาย
แต่มาทำตลาดที่ผิดกฎหมายสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน
แล้วมาจะจะมาหาเรื่องกับประชาชนได้อย่างไร

อาจจะเพียงแค่ประโยชน์สำหรับป้าทั้งสี่ท่านอย่างเดียวเนี่ยอันนี้มีหลักการดำเนินการยังไงบ้างครับ
อันนี้การที่เราฟ้องศาลปกครองเนี่ยเราฟ้องเราเดือดร้อนนี่คือสิ่งหนึ่งละมันเป็นการละเมิดสิทธิในที่อยู่อาศัยของประชาชนที่ศาลได้มีคำพิพากษา
สอง ห้าห้าหกนะคะ

หมู่บ้านนี้ สองร้อยแปดสิบเก้า ครัวเรือน
ได้รับความเดือดร้อนจากการทำตลาด

เพราะติดทำงานอยู่ส่วนที่ที่มา
เนี่ยเขาก็ไปเดือดร้อนให้เห็นอยู่อย่างเงี้ยนะคะ

ป้าและคือให้กำลังใจและอยากจะขอบคุณอะไรคนที่เข้าใจเรา
การที่มาทำตลาด มันไม่มี
มาตรการอะไรมารองรับเลยใช่ไหมคะ เอ่อถ้าไม่ทำไม่มีตลาด ซอยฉัน
หมายถึงว่า ถนนข้างในค่ะก็มีตลาดก็ทำตลาดใหญ่โตถ้าตลาดทำตลาดยังไงก็ควรจะมีมาตรการมารอง
อย่างเช่นทำถนนรถเข้าได้ที่จอดรถหรือว่าเอ่อเครื่องอำนวยความสะดวกสาธารณสุขแต่ไม่ใช่อยู่ๆคุณมานั่งปึ้งแล้วก็ตามมีตามเกิดแล้วก็เปลี่ยน นิว
ถามนิดนึงป้าครับ หลังจากเกิดเหตุแล้วมีเรื่องเนี้ยป้าทนมาสิบปีแล้ว วันนี้มีสื่อมาทำข่าวแล้ว
อย่างแรกที่ป้าเนี่ยอยากให้กรุงเทพมหานครเขตประเวศเนี่ยดำเนินการคืออะไรครับ
ก็คือเอาตลาดทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ในในที่ที่กรุงเทพมหานครมีสถานที่อยู่แล้วแต่
มาเบียดเบียนมาละเมิดสิทธิประชาชนมันไม่ถูกต้องนะคะ ไม่ใช่เฉพาะบ้านป้า แม้แต่บ้านน้องๆ ก็อยู่ในหมู่บ้าน
ถ้าเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้ มันเดือดร้อนมันมันผิดที่ผิดทางนะคะเขาจัดสรรเขาขอจัดสรรเป็นที่อยู่อาศัย
เขาไม่ได้ขอจัดสรรว่าจะต้องมีการพาณิชย์ไม่มี
หมู่บ้านตามเส้นตรงเนี่ยมันจะมีเขียนว่าหมู่บ้านศรีราชแยกสามแยกสี่แยกสามแยกสี่แล้วมาสิ้นสุดที่แยกที่สิบห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยคือหมู่บ้านนะคะ

ใช่ค่ะและทางกรมที่ดิน
บอกเลยว่าที่นี่ใช้ผิดวัตถุประสงค์ต้องเป็น

เอ่อได้รับใบอนุญาตในการขับรถยนต์ใช่ไหมฮะแต่ถ้าน้องไปขับเอ่อเครื่องบินมันผิดวัตถุประสงค์ไหมมันก็ผิด วัตถุประสงค์ แล้ว ได้ไหมมันก็ ไม่ได้นะคะแล้วน้องๆก็มีบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านถ้ามีตลาดไปอยู่ในหมู่บ้านน้องๆก็ต้องเดือด ร้อน แล้วได้ไหม อ่า อ่า ก็ คือ จากเหตุการณ์อันนี้เกิด

รวจมาได้ยังไง ช่วยไปดู ป้ายที่เราเขียนนะเราร้องเรียนอันนี้แล้วเราถูกใส่ร้ายเนี่ย มาแล้วก็มากดออดแล้วก็หาว่าบ้านนี้ทำการค้าประเวณีก็เลยบอกว่าไม่มี นะคะ ก็ขอให้ไปดู ใบ บัตรสนเทตำรวจมายังไงครับตอนนั้นที่บอกว่า ศของผู้ว่ากทม.

ไปจส อ๋อไม่ค่ะ จสร้อยจสร้อยก็ ก็
คุณป้าคะ ป้าใน เฟซบุ๊ก มีคนบอกว่าทีมป้าสู้ๆเต็มเลยจะบอกอะไรไหมคะ
กราบขอกำลังใจของทุกคนแล้วขอให้เรื่องวันนี้เนี่ย
ไปคลี่คลายกับปัญหาหมู่บ้านอื่นๆที่เขากำลังมีปัญหาอยู่
อย่าให้เกิดเหตุการณ์นี้กับหมู่บ้านอื่นนะคะ ขอให้หมู่บ้านนี้
ประธานคสชและศาลปกครองใช่
ได้โปรดเร่งรัดคดีแล้วก็
ว่ามันเป็นมาเวลานานถึงเกือบสิบปี
ที่ทุกครั้งมาจอดปิดกั้นหน้าบ้านแล้ว
ก็ต้องรอจนกว่าเขาซื้อของเสร็จ
รอจนเขาซื้อของเสร็จบางครั้งนี่เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย
แล้วไม่มี หนึ่งห้าห้ามา

หนึ่งเก้าหนึ่งมา จะทำยังไงคะ
เราก็ต้องกดแตรนะฮะกดแตร คุณป้าคะขอ
สือพิมพ์หน่อยฮะ ถอยถอยถอยปิดข้างหน้าบ้าน

ถือเลยฮะคุณพี่ช่วยถือหน่อยฮะ ขอ คุณพี่ช่วยสามท่านเลยครับ
ภาพหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์หน่อยฮะ ทำตลาดในยามวิกาล ทำตลาดยามวิกาล นะคะ ขอขอขอ

ทำตลอดยามวิกาลไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถือแทน ไม่เป็นไรเราถือแทน ครับผมจะจะเห็นป้ายป้าย background เลยฮะ ไม่ต้องถอยไม่

ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
คุณพี่ครับคุณพี่ครับ คุณพี่ครับ

ขอภาพหนังสือพิมพ์นิดนึงครับท่านพี่ครับ น้องครับเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงจบเลยที เดียว แป๊บนึงคุณป้าฮะ คุณ ป้าคุณป้าครับ

ครับ เลนผม คนเลยครับสามคนครับ
อ่าเดี๋ยวช่วย

เลยป้าชิดเลยครับ อ่าสามท่านช่วยช่วยกันถือเลยครับป้าครับ
ช่วยช่วยกันถือเลยครับ อันนี้เราก็ให้เยอะแล้วนะ ไม่ต้องถอย พวกเรา
วายไม่พอนี่ใครวะเนี่ย ยืนใกล้ๆกันเลยครับใกล้ๆกันเลยครับ เงยหน้า ท่านครับ กำลัง
มองกล้องหน่อยครับ มองมองมาข้างหน้าหน่อยค่ะมองมาข้างหน้ากล้องหน่อย อย่าบังหน้าครับอย่า

ครับผมดีครับดีครับ

ขอบคุณค่ะ ข้างหลัง คุณป้าครับ ทางเขต

จะได้คลี่คลายปัญหาไปด้วย

ค้างไว้ก่อนให้วิดีโอ โชว์ใหม่หน่อยครับ

เจ๊